มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยชาวต่างชาติซึ่งเป็นสาวญี่ปุ่นเนี่ย
ออกมาโพสต์ในโลกทวิตเตอร์ทั้งภาพและคลิป
ในการตรวจค้นร่างกายของเจ้าหน้าที่คนไทย ตอนที่เธอเข้าไปดูงานแสดงดนตรี
คุณผู้ชมฮะเธอโพสต์ทั้งภาพนิ่งและคลิปวีดีโอ
บอกว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจเช็คร่างกายนักท่องเที่ยวก่อนเข้างาน
แต่มันเป็นการล้วงลึกไปหรือเปล่าไม่ใช่แค่เธอเองนะ
แต่ผู้หญิงทุกคนที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจนะฮะล้วงเข้าไปถึงเสื้อชั้นในและหว่างขา
พวกเขาสัมผัสไปถึงอวัยวะเพศเธอได้แต่ถ่ายคลิปแต่ช่วยอะไรไม่ได้
เพราะทุกคนได้รับการตรวจอย่างเข้มงวดแบบนี้
ส่วนเธอเองก็ถูกจับโดนขออภัยหัวนมด้วยนะครับ
นี่ฮะก็ถ่ายทั้งภาพทั้งคลิปมาบอกโอ้โห
ทำไมเจ้าหน้าที่ไทยถึงตรวจกันขนาดนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกเป็นการตรวจเข้ม
แยกแถวชายหญิง นักท่องเที่ยวหญิงจะมีกาดผู้หญิง อันนี้กาดผู้หญิงนะคุณนะ เป็นผู้หญิงมา
วจร่างกายแต่มันเป็นการตรวจที่ละเอียดเกินไปจนบางครั้งเหมือนล่วงละเมิดนะฮะดูจากคลิปจะเห็นมือที่ล้วงไปสัมผัสภายในเสื้อชั้นในของเธอด้วยซ้ำ

รายนี้ได้โพสต์แชทที่เจ้าหน้าที่จัดงานเทศกาลดนตรีแห่งนี้นะครับ
ติดต่อกลับมาเพื่อให้สาวญี่ปุ่นคนนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
สาวญี่ปุ่นก็ตอบกลับไปว่าการตรวจร่างกาย
ควรจะเป็นเพียงแค่ตรวจสอบเสื้อผ้า

เพราะกาดแม้จะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่ล้วงเข้าไปในเสื้อยืด
แล้วก็วางมือไว้ใต้บราของเธอด้วย
ไม่คิดว่าการมาเที่ยวแค่จะมาดูการแสดงดนตรี
มาดูเทศกาลดนตรีในไทยจะเจอตรวจขนาดนี้นะครับ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้กล่าวขอโทษต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
และบอกว่ากาดเหล่านั้นเป็นตำรวจและพร้อมจะจัดการเรื่องนี้นะครับ
แต่ว่าทางผู้จัดเองก็ฝากด้วยนะ
ฝากขอความเห็นใจมาเหมือนกันบอกว่า
คือมันเป็นการตรวจที่อาจจะดูเยอะเกินไป
แต่เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ประสงค์เนี่ย

ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธหรือว่าเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ